มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หนองแคร์สระบุรีนะคะเป็นผู้ชายนะคะ
เป็นกลุ่มมากันสี่คนไปรุมทำร้ายผู้ชายอีกหนึ่งคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะเขาโมโหกันมีการขับรถตัดหน้ากันบนท้องถนน
จนถึงขั้นรุมทำร้ายร่างกายกันเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ชายสี่คนนี้ได้แล้วนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดและเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วจับกุมตัวได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่มีการรู้จักกันมาก่อน
ทะเลาะกันบนท้องถนนเท่านั้นเองเนี่ยถึงขั้นลงมารุมทำร้ายกันแบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมจะเห็นกลุ่มผู้ชายสี่คนรุมเตะนายเอกวิทย์อินทรปัญญาอายุยี่สิบสี่ปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามกีฬาหนองแคร์สระบุรีนะคะ
สรุปแล้วนายเอกวิทย์ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่สองกลุ่มเนี้ยเขาขับรถตามกันมาบนถนนเลียบคลองระพีพัฒน์อำเภอหนองแค
มีการขับแซงกันเร่งเครื่องควันดำใส่กันรวมทั้งมีการเฉียวกระจกกันด้วย
ทำให้กลุ่มสี่คนเนี่ยไม่พอใจขับไล่ตามนายเอกวิทย์มาจนทันแล้วก็ปาดหน้าให้จอด
จากนั้นลากตัวลงมาจากรถมารุมทำร้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนนี้ได้เรียบร้อยตามหมายจับของศาลสระบุรีข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส
พร้อมตรวจค้นของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุก็ไปเจอหมด
จากกล้องวงจรปิดใช้อะไรทำร้ายบ้างเนี่ยนะคะก็ไปเจอหมดเลยค่ะ
เหล็กงัดยางท่อพลาสติก
ภายหลังจากการสอบสวนเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวสี่คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยระหว่างการทำแผนนะคะก็ไม่มีญาติฝ่ายผู้เสียหายหรือว่าชาวบ้านมาติดตามเหตุการณ์
การทำแผนเนี่ยแป๊บเดียวสิบห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ฝากขังที่ศาลสระบุรีโดยผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพว่า
รุมทำร้ายนายเอกวิทย์จริง
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ภาพกล้องวงจรปิดชัดมากนะคะ
แต่ข้อมูลสำคัญคือไม่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อนทำลงไป
อารมณ์ล้วนๆโมโหล้วนๆหมั่นไส้ล้วนๆเพราะมีการขับรถปาดหน้ากันบนท้องถนนค่ะ
นี่เริ่มจากความหัวร้อนบนท้องถนนจนกลายมาเป็นต้องรุมทำร้ายกันแบบนี้เลยนะคะ